ใช่ค่ะติดตามข่าวสารกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม
นอกจากดูข่าวสารแล้วสามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันผ่านทางไลน์ได้
จะคุยประเด็นข่าวสาร หรือจะรายงานเรื่องสถานการณ์ฝุ่นควันพิษ

เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงน่าเป็นห่วงสถานการณ์หมอกควันนะคะ
เก้าจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือกำลังประสบเรื่องของปัญหาหมอกควัน

นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่บอกว่าต้องเข้มงวด
ในเรื่องของการจัดการให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน
แล้วก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
โดยเฉพาะกับคนที่จุดไฟเผาป่าด้วยนะครับ

โอ้โหตอนนี้ทั้งภาคอีสานนะภาคกลางภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง
เผชิญกับเรื่องของพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง

รวมถึงลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการเมืองกันก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
มีการรวมตัวกันของกลุ่มแนวร่วมประชาชน
เพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรมเพื่อแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วย
ต่อสารของนายยกรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวานนี้
เพราะว่านายยกรัฐมนตรีออกสารออกมาเนี่ย

ข้อความในนั้นบอกว่าตอนนี้มีการบิดเบือนข่าวสารข้อเท็จจริง
ใช้โซเชียลแล้วก็ใช้บุคคลบางกลุ่มปลูกฝังแนวคิด
อย่างไม่ถูกต้องแก่ประชาชน
มุ่งหวังบ้านเมืองไม่สงบบ่อนทำลายสถาบัน
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลาน
เป็นสารที่ไม่ยาวนักแต่ตอนนี้มีการรวมตัวของกลุ่มคน
ไม่เห็นด้วยต่อสารของนายยกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่า
เพราะสารนี้มีข้อความที่ไม่เคารพวุฒิภาวะของประชาชนคนรุ่นใหม่นะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกออกมาเตือนนักการเมืองเดิม
ให้หยุดวาธกรรมที่สร้างความแตกแยกนะครับ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เปิดใจถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
โดยระบุตอนหนึ่งนะครับว่าได้คิดทบทวนมาสองคืนแล้ว
ก่อนที่จะสรุปเรื่องต่างที่เกิดขึ้น
โดยอยากให้ทุกคนรวมถึงนักศึกษา

แม้จะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลแต่ไม่ได้ทำงานการเมือง
พร้อมขออย่าใช้วาธกรรมที่ถูกสร้างขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นวาธกรรมคำว่าพระเด็จการหรือประชาธิปไตย
ที่มันจะมีส่วนเข้ามาแบ่งแยกประชาชน
ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็สุ่มเสี่ยง
ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองจากนักการเมืองเดิม
หรือนี่พบทบพูดแบบนี้หรือพวกซ้ายตกขอบนะฮะ
อกจากนี้ต้องไม่ใช่พยายามเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าเอาซ้ายจัดมาดัดจริต
เพราะนี่คือแผ่นที่สิ่งที่บรรพบรุษเสียเลือดเสียเนื้อ
ขอให้ทุกคนรักกันหยุดวาธกรรมทางการเมือง
เวลาที่พบทบพูดอะไรก็มักจะพูดตรง

แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่พบทบบอกว่านอนคิดมาสองวันแล้ว
ก็เลยตัดสินใจพูดถึงเรื่องของ
ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราตอนนี้นะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นคุณผู้ชมก็มีการรวมตัวกัน
ของกลุ่มแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม
คือเนี่ยค่ะบรรยากาศที่เขาไปรวมตัวกันที่บริเวณลานโพ
ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จะลงชื่อเพื่อไม่เห็นด้วยต่อสารของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
เห็นว่ามีเนื้อหาพาดพิงให้ร้ายการเคลื่อนไหว
เรียกร้องถอดถอนกรกตว่าเป็นการทำลายสถาบันหลักของชาติ
แล้วก็มีเนื้อหาไม่เคารพวุฒิภาวะของประชาชนคนรุ่นใหม่
นอกจากนี้กลุ่มแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม
เขาก็ยังเรียกร้องให้ทางด้านผู้บัญชาการทหารบก
เนี่ยหยุดข่มขู่หยุดคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยนะคะครับโดยมีการระบุนะครับว่าหนึ่งในปัญหาขณะนี้คือการทำหน้าที่
สูตรการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกรกตระบุนะครับว่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ภายในสัปดาห์นี้
หลังจากนี้กรกตจะศึกษาต้นแบบวิธีการคำนวณตามกฎหมาย
รวมถึงข้อโต้แย้งเพื่อตอบข้อสักถามจากสังคมนะครับ
เพราะต้องไม่ลืมว่ากรกตคือผู้ใช้กฎหมายไม่ใช่ผู้ร่าง
พร้อมยืนยันว่าปัจจุบันกรกตยังไม่ได้คำนวณสอสอบัญชีรายชื่อแต่อย่างใด
ส่วนที่สังคมล่ารายชื่อถอดถอนกรกตถือเป็นสิทธิของประชาชน
แต่กรกตก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วนะครับ
แล้วก็พยายามทยอยชี้แจงข้อที่จริงต่างนานา
ที่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวลือออกมามากมายเลยนะคุณนะครับ
แต่ตอนนี้เองทางด้านของกลุ่มนักศึกษา
เขาก็มีการรวมตัวกันในหลายสถาบันอุดมศึกษาเหมือนกันนะฮะ
ในการที่จะขอให้มีการตรวจสอบการทำหน้าที่ของกรกต.
และเรื่องของผลการนับคะแนนนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ

ขั้นที่หนึ่งมาขั้นที่สองมาขั้นที่สามอะไรยังไง
หลายคนยังสับสน เป็นยังไง